อยู่ที่ตามท้องถนนต่างนะคะ
เป็นคลิปที่ชาวโซเชียลมีเดียเขาดูแล้ว

ว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหไปดูถูกคนขับรถกระบะทั้งฐานะและการศึกษาขนาดนี้
ตัวเองเป็นใครมาจากไหนที่ไหนอย่างไรเกิดเมื่อไหร่
คุณแม่เป็นใครคือตอนนี้เขารู้หมดแล้วนะเอาเป็นว่าเขารู้หมดแล้วละกัน
คือถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้เขารู้ยันโทษนะคะโคตรเง่าศักราช
รู้หมดแล้วตอนนี้เขาก็รู้แล้วด้วยนะ
แต่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงและคำพูดคำดูถูกของเขาเนี่ย
มันแทงใจดำเขาใช้คำว่าคนไทยด้วยนะ
คนไทยค่อนประเทศ มีกี่คนหกสิบล้านคนเจ็ดสิบล้านคนฟังพร้อมกันค่ะ
ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แล้วอันนี้ ไปไหว้มันเลยคนอย่างมันอะ ขยะสังคม

พี่ พี่มีอะไรพี่ก็ค่อยคุยกันดิครับ

แค่เนี้ยเห็นไหมอายุเท่าไหร่เราอะ ยี่สิบกว่าผมยี่สิบสี่ผมขับรถป้ายแดงคาล้านสอง ยี่ยี่สิบกว่าครับ

ฉันเกลียดประเทศไทย ฉันไม่น่ากลับมาที่นี่

โอ้ยตายแล้ว

ตายแล้วฉันเกลียดประเทศไทยฉันไม่น่ากลับมาที่นี่
มันมีแต่คนชั้นต่ำขออนุญาตทวนจริง

ยี่สิบสี่ เห็นบอกว่าจบเมืองนอกเมืองนาใช่ไหม

อันนี้เป็นคลิปที่โลกโซเชียลมีเดียเขาแห่ใช้คำว่าแห่นะ
แห่แชร์กันเป็นผู้ชายที่เขาพูดคุยเข้าใจ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นการพูดคุยพูดจาดูถูกผู้ชายอีกหนึ่งคน
ซึ่งน่าจะเป็นคู่กรณีหลังจากที่รถเกิดการเฉียวชนกัน
คำพูดของเขานี่แหละค่ะดูถูก
แล้วก็บอกแฟนสาวที่นั่งมาด้วยไม่ต้องไปขอโทษมัน
ขยะสังคมรถกระบะดูถูกรถกระบะ
รถกระบะเนี่ยมาชนมีปัญญาซื้อรถคันละล้านแบบผมไหม
เขาขับสองล้านกว่าใช่ไหม ล้านสอง
ยิ้มทำไม มีปัญญาซื้อบ้านราคาหลายล้านหรือเปล่าเนี่ย
ถามเขาอีกนะแล้วก็เปิดเผยว่าเจ้าตัวเขาอายุ
ผมเนี่ยยี่สิบสี่ ปีมีรถป้ายแดงขับแล้ว คุณไอ้ผมเนี่ยมีทุกอย่างที่คุณไม่มี
แล้วก็ดูถูกคนไทยเป็นคนชั้นต่ำประโยคเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพูดไปไม่ทนแล้วนะ
ไม่น่ากลับมาจาก ทวนหน่อยละกันไม่น่าจะกลับกลับมาจากเมืองนอกเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่เมืองนอกมาสิบปีแล้ว
ขณะที่ชายคนดังกล่าวผู้จาดูถูกผู้หญิงที่นั่งมาด้วยเนี่ยที่
ปิดหน้าปิดตาผมยาวเนี่ยนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นแฟนสาวก็พยายามนะออกมาขอโทษแทน
แต่ว่านุ่มนักเรียนนอกคนนี้ก็ไม่เห็นหยุดพูดหยุดจาเลยก็พูดดูถูกอยู่นั่นแหละ
ขณะที่คู่กรณีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเขาก็ปรณีประนอมนะพยายามนะผู้จา

ขอโทษสังคมหรือเปล่าเขาจะพูดอะไรบ้าง ค่ะ